ถนนที่เป็นจุดหน้าร้านดาวเทียมร้านหนึ่ง

โอ้โหล้อของรถเนี่ยมันพุ่งเข้ามานะฮะ

นี่ค่ะคือเหมือนกับว่ารถกระบะนี่ไปแล้วนะ

ก็ด้วยความที่สามล้อคือถ้ามันหลุดออกไปทั้งล้อแบบนั้นอย่างน้อย
แต่ไม่รู้ไปได้ไกลขนาดไหนนะมัน แต่มัน
ล้อมันต้องเอียงลงสักข้างหนึ่งแหละนะ

นี่นะฮะกล้องวงจรปิดที่ร้านดาวเทียมนะครับ
บันทึกเอาไว้ได้นะครับเป็นริมถนนสายเชียงใหม่ดอยสะเก็ดนะครับ

กระบะสีแดงเนี่ยขับมาตามทาง ล้อหน้าซ้ายด้วยนะ

แล้วกลิ้งไปพุ่งชนกับขอบซีเมนของร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดแถวนั้น
แล้วกระเด็นลอยไปชนกับเสาไฟฟ้าด้วยนะครับ
ที่หลุดกล้องไปเนี่ยไปชนเสาไฟฟ้าด้วย
แล้วหล่นลงมาทับกระถางต้นไม้
นี่ผู้คนแถวนั้นก็แตกตื่นหมดเลย
นี่เห็นไหมฮะโชคดีไม่มีใครเป็นอะไรนะครับ
เจ้าของร้านจานดาวเทียมชื่อคุณตะวันนะครับ
เป็นกู้ภัยด้วยนะฮะคุณตะวันเนี่ยบอกว่า
ไปถามคนขับรถกระบะที่ล้อหน้าซ้ายหลุดแล้ว
เขาบอกว่าเขาขับรถมาจากเต็นต์แห่งหนึ่ง
เพื่อจะมาทดสอบรถนะ
ทดลองขับรถก่อนจะขายให้ลูกค้า
คือเอาไปซ่อมที่อู่มานะครับ
ปรากฏว่าตอนที่ทดลองขับมาตามถนนเนี่ย

คาดว่าช่างอาจจะลืมขันน็อต

นี่ฮะแต่คนขับกระบะเนี่ย
บอกว่าตอนนั้นก็พยายามประคองรถจากเลนขวามาจอดข้างทางนะฮะ

แล้วก็โชคดีที่ไม่มีใครได้รับอันตรายจากล้อ
นี่ฮะที่หลุดมาแบบนี้ ลักษณะเหมือนไม่ไม่ได้ ขันให้แน่น รถคันนี้
เอามาเทิร์นเต็นท์เจ้าของเปลี่ยนล้อมาแล้ว แต่ไม่ได้เช็คความเรียบร้อย เพราะว่าตอนเกิดเหตุไปดูที่ล้อแล้วเนี่ย หมุดล้อถูกถอนออกหมดเลยนะครับลักษณะเหมือนไม่ไม่ได้ขันให้แน่น นะครับ แล้วก็รถคัน
นี่เขาเตรียมที่จะเอาไปขายต่อ เอามาลองก่อน แต่ปรากฏว่ามาเกิดเหตุซะก่อน แต่รถได้รับความเสียหายครับ

คือไม่ได้ขันน็อตไม่ได้ขันหมุดที่ล้อเลยอะ

ครับอืมอันนี้ต้องตรวจสอบกันจริงจริงค่ะ
เฮ้ยซึ่งบางทีเราก็ไม่รู้หรอกใช่ไหม

แต่อาจจะต้องให้ช่างตรวจสอบให้อีกทีนึง

ก็เอาไปอู่แล้วเอาไปเอาไปเข้าศูนย์แล้วนะ
แล้วก็คิดว่าเขาจะทำมาให้เรียบร้อยแล้วอะเนาะ

เขาเลยทดสอบรถก่อนก่อนจะส่งมอบให้ลูกค้า
ก็โชคดีประคองรถเข้าข้างทางได้นะครับ
แล้วก็โชคดีมากก็คือล้อหน้าซ้ายตรงนี้เนี่ย

นี่นะฮะ